หนึ่งที่จะพาไปในช่วงของตลอดกิน

จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัด

โอ้โหมันต้องจะเชิงเศร้าอย่างนี้เลยนะ
เต็มที่เพื่ออยากให้คุณผู้ชมลองไปที่นี่ดู
หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปที่ฉะเชิงเซา
แต่ถ้าลองไปแล้วไปแล้วเนี่ยไปเที่ยวอย่างเดียวไม่พอ
ไปทานอาหารร้านนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี
แล้วก็มีสิ่งให้ได้ทำเยอะแยะมากมาย

เพราะฉะนั้นในช่วงตลอดกินวันนี้จะพาไปร้านมินิมูร่าฟาร์ม

หากความรักของคุณมันขม
ผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปดื่มนม

นมบัฟฟาโลนมควาย

ในช่วงตลอดกิน สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็ค ไฮแลนเดอร์
รุ่นพิเศษ สเทล คุณผู้ชมครับ

เดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

มาถึงที่นี่แล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่
มินิมูร่าฟาร์ม

มูร่าตัวสีดำเป็นพระเอก

คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ

ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองทานกันดู

มันคืออะไรที่ทำจากนมควายได้บ้างนั้น

อันนี้เดี๋ยวพุธเลี้ยว
ร้านอาหารมินิมูร่าฟาร์มนี้

ที่ทำมาจากนมควายหลายเมนู

ส่วนรสชาตินั้น
มันมันมันดีอะค่ะเออแล้วก็หอมคือ

ว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมนุ่มนวลดีค่ะ
โดยมีคุณออยผู้จัดการคนเก่ง
เป็นผู้ดูแลร้านอาหารแห่งนี้

ผมเห็นนะที่นี่บัฟฟาโลบัฟฟาโลเพียบเลย
เป็นควายที่เป็นสายพันธุ์จากไหนอะไรยังไง

ตัวควายมูล่านะคะจะเป็นควายที่ให้นมโดยเฉพาะค่ะ

เราจะทานนมเขาอย่างเดียวเราไม่ได้ให้ทานเนื้อเขาค่ะ

ใช่ ค่ะ เพราะว่า ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทานเนี่ย
ก็คือนมวัวแต่วันนี้จะได้ลองทานนมควายดู
นมจากควายมูร่านั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่านมวัว
ถึงสองเท่า ฟังไม่ผิดหรอกครับสองเท่า
และมีคอเลสเตอรอลต่ำกว่าอีกด้วย
ที่สำคัญยังนำไปแปรรูปเป็นชีส
เพื่อเป็นส่วนประกอบเมนูอาหารได้หลายอย่างด้วยนะ
เมนูที่วางอยู่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำมาจากชีสนมควายทั้งหมดเลยนะคะ
ก็จะมีเป็นตัวชีสทอด

ซ่าตัวนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าคาปิเซ่
ก็คือจะใช้เป็นชีสนมควายเหมือนกัน
สุดท้ายก็จะเป็นตัวมูร่าฟาร์มสลัดชีสค่ะ
ตัวนี้ก็สำหรับคนรักสุขภาพ
ก็จะมีเป็นชีสนมควายทานคู่กับผักสลัด

แล้วถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ต้องสั่งมาทานอย่างแรกเลย

มันจะหอมมัน

เฮ้ยรอคอย
อย่างแรกนะครับเมนูทานเล่นนี่คือ

เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ

แล้วเนี่ย
ชีสทอดมันจะแบบหอมมันอะ

ก็อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
รสชาตินี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ
พิซซ่าเราเสิร์ฟมาแบบนี้ต้องทานยังไง
ก็ตัวนี้มันจะเป็นน้ำสลัดบอสซามิกค่ะ
ใช้ราดแล้วก็ทานได้เลยค่ะ

ลองทานแล้วเมื่อสักครู่ดังกรอบกรุบกรับ

มีความเปรี้ยวของตัวซอสที่เป็นซอสดำ

ฐานนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท อื้อหือ

แล้วถ้าใครที่รักสุขภาพมากเลย
ก็แนะนำเมนูนี้สลัดทูน่าค่ะ

ตัวชีสที่ทำมาจากนมควาย

กับสลัดทูน่าชีสนมควาย
ได้ลองชิมแต่ละเมนูที่ทางร้านจัดไว้ให้เนี่ย

ถ้าหากอยากมาแล้วกลัวมาไม่ถูก

นั่นก็คือผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
กับเมนูอาหารที่ทำมาจาก

เล่าให้ฟังซิว่าทานนมควายเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นนมควายเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน

เขาบอกว่าคอเลสเตอรอลน้อยกว่า

แล้วปกติคือชีสก็ทำจากเนื้อนมควายเหมือนกันใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันเหมือนมากแล้วมันก็อร่อยด้วย
เอาอย่างนี้ละกันผมแนะนำว่าคุณผู้ชมนะ
ถ้าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งควรจะพาไปที่นี่ดู
เพราะว่าจะได้พาน้องหนูลูกหลานไปทำกิจกรรมกันด้วย
กิจกรรมด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปที่นั่นเขาจะพากันไปเป็นครอบครัว

น้องหนูคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมทำกิจกรรมคือทำพิซซ่าทำไอศครีม
หรือว่าทำชีสมอสซาร่าชีส

โทรไปติดต่อก่อนก็จะได้จองคิวเอาไว้ให้
ในช่วงวันแม่แบบนี้ก็ใครมีเวลาก็แวะเวียนกันไปได้นะคะ